หยิบไปแต่พอดีถ้าท่านมีใส่ตู้แบ่งปัน นี่เป็นคอนเซปต์ของตู้ปันสุข
หยิบไปแต่พอดีนะคะแต่อยู่ที่หาดใหญ่สงขลามีคนไม่พอดีค่ะ
หยิบไปเยอะเกินเนี่ยตามภาพกล้องวงจรปิดเข้ามาเป็นคู่นะ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งชุดดำเดินมาละ
ผู้ชายเดินเข้าไปปรีไปที่ตู้ ไม่ใช้คำว่าหยิบสิ
ใช้คำว่าโกยโกยใส่ถุงและทำแบบนี้หลายครั้ง
และช่วงที่เขาทำเนี่ยเกิดขึ้นต่อหน้าผู้หญิงและเด็ก
เห็นไหมคะเขายืนอยู่ห่างสองคนนี้ เขามาปันสุข
ก็คือซื้อของมาแล้วก็เอามาใส่ตู้แบบนี้
ตู้นี้ตั้งอยู่หน้ามูลนิธิกู้ชีพพระตรงเทิดธรรม
ในพื้นที่บ้านทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
มีคนเอาคลิปคลิปนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ให้เห็นพฤติกรรมของไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสองสามีภรรยาหรือเปล่านะคะ

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิมาเติมของอยู่เป็นระยะระยะช่วงเวลาหนึ่งเขาหันไปถามผู้หญิงเลยนะ
เขาบอกว่ามีถุงหรือเปล่าประมาณว่าของที่เขาหยิบไปเนี่ยมันเยอะเกินไปเขาไม่พอเนี่ย
เต็มไม้เต็มมือแล้วเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราค่ะ
เห็นภาพแบบนี้แล้วลงพื้นที่ไปสถานที่จริงเลย
มีประชาชนจำนวนมากมาทั้งหยิบของจากตู้ปันสุขแล้วบางส่วนก็มาบริจาคของใส่ตู้ให้มันเต็มอยู่ตลอด
ทางมูลนิธินะคะตอนนี้ค่ะบอกว่าขอเก็บของที่มีคนเอามาบริจาคใส่ตู้ไว้ก่อนเป็นการบริหารจัดการของเขานะคะ
ใครที่เอามาบริจาคเอามาใส่ไว้เลยแต่ว่าเจ้าหน้าที่จะเดินออกไปดูเป็นระยะเก็บเข้ามาไว้แล้วค่อยเอาออกไปเติมเป็นระยะเป็นระยะเพื่อเพื่อไม่ให้เกิดการยกแพ็ค
เพราะว่าบางคนค่ะมาถึงไม่ได้หยิบไปชิ้นเดียวสองชิ้นนะยกแพ็คไปเลยค่ะ
คนนี้นะคะคุณรณภูมิแสงอรุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิเล่าให้กับทีมข่าวเราฟังค่ะเกี่ยวกับเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดบอกว่าตอนที่ผู้ชายเข้ามาหยิบของหันไปถามแม่ลูกที่มาบริจาคด้วยเนี่ยแม่ลูกเสื้อเขียวเนี่ยนะคะมีถุงใส่ไหม และตอนมาหยิบรอบสองมาจ้าเอ๋กับเจ้าหน้าที่อีกและแถมตีเนียนด้วยนะคะถามเจ้าหน้าที่ตู้นี้หยิบได้กี่ชิ้นแต่ก่อนหน้านี้หยิบไปเยอะแล้วนะเจ้าหน้าที่ก็ตอบว่าแล้วแต่เลยค่ะแต่ว่าให้เหลือไว้เผื่อคนอื่น
มาภายหลังมาดูกล้องวงจรปิดก็เลยรู้ว่าอ้าว สองคนนี้มาหยิบปล่อยแล้วไม่ไม่น่าจะได้เอาไปเอาไปกินเอาไปใช้อะค่ะพอสืบไปสืบมาจริงๆเอาไปขายให้กับคนที่มาบริจาคใส่ตู้มันวนไปวนมาแบบนี้ฟังเสียงเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็คือถ้ามาเอาก็คือเอาได้ทุกคนครับไม่ว่ากันแต่ว่าหยิบแต่พอดีแล้วเหตุการณ์ดังกล่าวไปสืบรู้ว่าหยิบเอาผักไปขายแต่ว่าดันเอาไปขายต่อกับเจ้าของผักที่มาบริจาค ก็เลยได้รู้ว่าอ๋อเอาของไปขาย
ก็คือคนที่เมาสืบรู้ไปอีกว่าเป็นคนนิสัยทำนองว่าก้าวร้าวครับ เป็นนิสัยแบบนี้อยู่แล้วครับ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป ตู้นี้คนที่มาหยิบก็เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่เอามาบริจาคกลับมากขึ้นด้วยค่ะ